คุณผู้ชมคะเรื่องหนึ่งที่ทางครอบครัวของเด็กชายวัย สิบสี่ ปี
เขาออกมาร้องคือเขามีลูกชายลูกชายป่วยเป็นออทิสติก
ก็เอาลูกไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำที่ทุ่งสงศ์
ปรากฏว่าน้องป่วยป่วยมาหลายวันแล้วค่ะ
แต่โรงเรียนไม่ยอมส่งตัวน้องไปหาหมอ
พอส่งไปอีกทีนึงหลังจากที่เวลามันล่วงเลยมา
ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
เรื่องนี้คุณพ่อก็มีการร้องขอความเป็นธรรม
มีการแชร์เรื่องราวจากเฟซบุ๊กนี้เลยค่ะ

บอกเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของลูกชาย
แล้วก็มีการนำภาพพิธีศพมาโพสต์
พ่อระบุแบบนี้นะคะบอกว่าช่วยแชร์ด้วยครับ
ลูกกินนอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

แต่ครูไม่พาไปโรงพยาบาลจนลูกผมตาย
ให้ลูกผมนอนตายมาหกชั่วโมง

ทำไมไม่พาไปตอนลูกผมเป็นไข้วันแรก
หมอบอกว่าน้องตายมา หกถึงแปด ชั่วโมงแล้ว

อันนี้เป็นข้อความที่ทางคุณพ่อโพสต์นะคะ
ทีนี้พอทีมข่าวได้อ่านโพสต์นี้แล้ว

ไปที่วัดที่จัดงานศพของน้อง

ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญศพของเด็กชาย
วงสะทรนินเศษอายุ สิบสี่ ปีค่ะ
ก็เป็นลูกของคุณพ่อประพันธ์นินเศษ

คุณพ่อกับคุณแม่เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะ
ว่าพ่อกับแม่ส่งลูกชายไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำ

ส่งไปเรียนสี่ปีแล้ว
ทีนี้เหตุการณ์มาเกิดขึ้น
เมื่อตอนบ่ายของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
โรงเรียนโทรศัพท์มาแจ้งกับทางผู้ปกครอง
บอกว่าตอนนี้ลูกป่วยหนัก
ทีนี้พอทางผู้ปกครองทราบเรื่องคุณผู้ชม
ก็เลยรีบออกเดินทางจากสุราธานี
จะไปหาลูกที่นครศรีธรรมราช
แต่พอไปถึงที่โรงเรียนไม่เจอลูกแล้วนะ
เพื่อนของลูกเนี่ยพูดกัน
พ่อได้ยินว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ณตอนนั้นพ่อก็รีบตามไปที่โรงพยาบาลต่อเลยค่ะ
พอไปถึงที่โรงพยาบาลเจอคุณครู
คุณครูก็ไม่ได้บอกนะว่าลูกเสียชีวิตแล้ว

เด็กที่เขาพูดที่โรงเรียนคงเข้าใจผิดมั้ง
พ่อก็ตรงไปหาลูกที่เตียงเลยค่ะ
ปรากฏว่าลูกชายหมดลมหายใจแล้วจริงนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามคุณครู
คุณครูบอกว่าลูกชายของคุณพ่อไม่สบายมา
ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนวันศุกร์นะ
แล้วหลังจากนั้น สาม วันก็คือวันที่ สิบเก้า
ถึงจะพาไปส่งโรงพยาบาล

บอกว่าที่พาน้องมาส่งมาส่งตอนสี่โมงเย็น
ตอนนั้นน้องยังมีสัญญาณชีพอยู่เลย
แต่ว่าหมอบอกว่าไม่สามารถช่วยชีวิตได้แล้ว

ทีนี้สิ่งที่คาใจครอบครัวค่ะ
ก็คือคำพูดที่หมอบอกว่า
น้องเสียชีวิตแล้วประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง

ปรากฏว่าเบื้องต้นผลชนะสูตรออกมา
ก็คือเสียชีวิตจากการขาดน้ำรุนแรง

โรงพยาบาลก็บอกว่าน้องเสียชีวิตมา ห้าหก ชั่วโมงแล้ว
แปลว่าไม่ได้มาเสียที่โรงพยาบาลแน่นอนเลย

แล้วทำไมคุณครูถึงไม่รีบพาไปโรงพยาบาล

แล้วครูบอกแค่ว่าได้พาไปเที่ยวที่งานกาชาติ
ครอบครัวก็เลยบอกอ้าวน้องเป็นขนาดนี้เด็กเป็นขนาดนี้

ทั้งที่โรงพยาบาลก็อยู่ไม่ได้ห่างจากโรงเรียนเลย
อยู่ใกล้กับโรงเรียนอยู่ข้างหลังโรงเรียนเลย

สภาพน้องก็คือนอนตายอยู่
มาส่งเด็กตอนสี่โมงเย็น

คุณครูบอกว่าเด็กยังมีสัญญาณชีพ

ทางโรงพยาบาลทุ่งสงศ์บอกว่าน้อง
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้แล้ว
โรงพยาบาล ทุ่งสงศ์อยู่ใกล้อยู่หลังโรงเรียนอะ
แค่คุณขับรถไปแค่ห้านาทีเอง
นิดเดียวเองแค่อ้อมไปก็ถึงแล้ว
ทำไมไม่พาน้องไปส่งโรงพยาบาลนั้น
เขาก็เจาะเลือดได้เขากรวดเลือดได้
แต่ทางคุณหมอที่รับศพน้องรับศพน้องเพีย
บอกว่าน้องเสียชีวิตมาประมาณห้าถึงหกชั่วโมง
เสียชีวิตมาก่อนหน้านั้น แล้วตัวแข็งหมดแล้วน้อง ตัวแข็งแล้ว

เล่าให้กับทีมข่าวฟังก็หัวใจจะสลายนะคะ

เมื่อวานนี้คุณครูก็มีการนำพวงหลีดมามอบให้
แล้วก็นำข้าวสารมาให้ครอบครัวสองกระสอบ

มีการหารือกันกับทางศูนย์สอนเด็กพิเศษที่จังหวัดสุราธานีก่อน
ถึงจะมีการเข้ามาคุยกับคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ